หลายคนเนี่ยจับสังเกตพฤติกรรมของคู่นี้มาสักพักแล้วทางโลกโซเชียล
เพราะว่าเหมือนว่าจะมีการโพสต์แล้วก็คอมเมนต์หรือพูดถึงในเชิงที่มันเหมือนเหน็บ
เรื่องราวความสัมพันธ์ของคำว่าเพื่อนแบบจุก
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าคู่นี้เขาส่อแววแตกหักกันหรือเปล่านะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็โพสต์ภาพบรรยากาศงานไหว้ครูที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งสาวลาล่าก็โพสต์ภาพขณะที่กำลังร่ายรำอยู่นะรำถวายมือโดยมีสาวลูลูก็รำอยู่ข้างๆกันนี่แหละลงใน ไอ จี Story เป็นภาพนี้คุณผู้ชมเนี่ยกำลังรำถวายค่ะ ค่ะ
ก็คลิปที่เราทำสัญลักษณ์ไว้คุณก็จะเห็นว่าเขารำกันอยู่เคียงข้างกัน
ใช่ไหมเพราะว่าคือดูจริงภาพมันก็ค่อนข้างไกล
คือลูลูก็โพสต์เพียงแค่ภาพบรรยากาศภายในงานแบบนี้คุณผู้ชม
ทำไมไม่มีภาพร่วมเฟรมกันสักภาพเลย

เหล่าชาวเน็ตก็ยิ่งสงสัยก็มโนกันไปยกใหญ่เลยเอ๊ะ
สงสัยทั้งคู่เขาจะบาดหมางกันจริงหรือเปล่า
ทำไมช่วงก่อนนี้เขาไปถ่ายไปไลฟ์ขายของด้วยกัน
แต่ทำไมช่วงนี้ไม่มีภาพแม้แต่ไปงานไหว้ครูที่วิทยาลัยนาตสินกาลสินด้วยกัน
ก็ไม่มีภาพคู่กันทั้งที่มันเป็นงานวันแบบงานบุญงานดี

ถูกต้องแล้วนะคะยังไงเอาอย่างนี้
เราไม่อยากคิดไปเองมโนกันไปเองนะ
เดี๋ยวจะเป็นแบบเป็นการไปพาดพิงเขาเปล่า
รอรอให้ทั้งสองสาวเขาออกมาเคลียร์จากปากกันอีกครั้งดีกว่าคุณผู้ชมว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาบาดหมางกันจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเอาจริงนะคำว่าเพื่อนมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอก ใช่ไหม ใช่ เอออย่าเพิ่งไปคอมเมนต์แรงว่าเขาทะลงทะเลาะกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาหงายการ์ดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะบรูกันนะทุกคน